คุณผู้ชมค่ะมาเจ็บกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
แล้วก็แฟนสาวนอกวงการคุณคุณนั่นเองนะคะ
บกันมาตั้งหกปีคู่นี้แล้วเกิดอะไรขึ้น
หลายคนก็มีคำถามคาใจว่าทำไมถึงเลิกกัน
แต่บอกเลยว่าเลิกแบบด้วยดีนั่นเองนะคะ
ทั้งคู่เลยค่ะมีความห่วงใยซึ่งกันและกันอยู่นั่นเองนะจ๊ะ
วันนี้เราสองคนตกลงกันแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ขอบคุณสำหรับ หก ปีที่ผ่านมานะคุณ
แฟนเขาชื่อคุณนะเราสองคนคุยกันแล้วด้วยสติ
แล้วเราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันทุกอย่างเป็นสิ่งดี

แต่เราจะรักและหวังดีต่อกันตลอดไป
โดยแฟนอดีตแฟนสาวเนาะคุณคุณคุณัญญานะคะ

เป็นภาพขาวดำแบบยืนหันหลังด้วยกัน
คุณคือความทรงจำที่ดีที่สุดของฉัน
ขอบคุณที่อยู่ข้างเวลาที่คุณแย่
และคุณก็เป็นคนนึงที่จะหวังดี
พอทั้งคู่โพสต์ปึ้งแบบนี้ออกไปค่ะ
เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงรวมถึงเหล่าชาวเน็ต

ในการตัดสินใจของทั้งคู่
และก็บอกตรงนี้ว่าไม่มีมือที่สาม
คุยกันแล้วว่าควรจะจบนั่นเองนะคะ
ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเนี่ย

บอกเลยว่าปล่อยโฮกลางรายการ

ถามว่าจะง้อจะกลับมาคืนดีกันไหม

น่าจะมีความสุขกับการที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน